ชาวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเขาโอดมาแบบนี้นะฮะ
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ลักษณะอาการเพี้ยนนะครับ
แต่มือไวมากฉกทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะถูกกักตัวสองวันหนีออกมาก่อเหตุซ้ำ
นี่หยิบอะไรได้หยิบเอาไปหมด
นี่คุณผู้ชมฮะไม่รู้เธอจะเอาอันนี้ไปทำไม
แต่หยิบทุกอย่างที่เธอต้องการนะครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณบ้านเช่าหลังนี้บันทึกภาพไว้ได้นะครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีของชาวบ้านและเรียกเธอว่าสำราน
เดินเข้าบ้านคนอื่นเขาจากนั้นหยิบอะไรคุณ
โทรทัศน์เลยเหรอหยิบโทรทัศน์ที่วางอยู่ข้างกำแพง
ไหนโทรทัศน์ไอ้เมื่อกี้เหรอที่เห็น

หยิบไปเลย อ๋อ เนี่ยเหรอดิฉันนึกว่าถาดอะไรตอนแรก
เออเอ๊ะทำไมมันดูเบา จอแบนมั้งคุณ
จอแบนแล้วเบามากนะเธอหยิบ ไปมือเดียวเลยอะ อ้อ
นี่แหละครับหยิบไปแล้วพออีกวันนะย้อนกลับมาอีก
คราวนี้คุณเอาชิ้นใหญ่หน่อยนี่จดจ้องดูซิสตาร์ทได้หรือเปล่า
รถจักรยานยนต์แม้สตาร์ทไม่ได้แต่เข็นออกไปได้นะครับ
พฤติกรรมยังไม่หมดนะฮะสำรานเนี่ยยังตระเวนไปขโมยของตามร้านขายของชำ
ร้านอาหารริมถนนเจออะไรเอาหมดทั้งเก้าอี้เสื้อผ้ามีดหลอดไฟ
ทำให้ตอนนี้ชาวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เขาเดือดร้อนกันไปหมดนะครับผู้สิทธิ์ข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณประเทืองนะ
เจ้าของบ้านที่เสียหายที่ถูกลักขโมยไปโดยเฉพาะทีวีเนี่ยนะครับ
อยู่ในตำบลหนองละลอกที่อำเภอบ้านค่ายนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วล่ะครับ
ช่วงที่ไม่อยู่บ้านกันจู่หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามา
และใช้เวลาไม่นานก็หยิบกุญแจรถจักรยานยนต์
พร้อมโทรทัศน์โทรทัศน์นี้มันเสียแล้วคุณ
ก็เลยไปวางอยู่ข้างกำแพงนะครับ
พอข้ามวันก็กลับมาขโมยรถจักรยานยนต์

ก็เลยทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วเดินหนีไป
ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอยากวอนให้หน่วยงาน

ไม่ได้ให้มาจับนะนำไปรักษาหน่อย
จะได้ไม่ก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกนะครับ
กุญแจนั้นก็ไม่ใช่กุญแจคันนั้น

มันก็เหมือนว่ากุญแจที่แขวนไว้รถ

ทิ้งรถแล้วก็ไปเลย อ่า

บอกว่าโอ้โหทุกคนแถวนี้ถอนหายใจหมดแล้วเฮ้ยเนี่ย
สำรานเนี่ยเพี้ยนอย่างนี้แต่ชอบมาขโมยของทุกร้านทุกบ้านโดนเกือบหมดแล้ว
บางทีก็เอาของเน่าของเสียนะฮะมาวางไว้ตามหน้าร้าน
ถามว่าเอามาวางไว้ทำไมเอามาเส้นไหว้
คุณผู้ชมบางทีไปหยิบสร้อยพระไปหยิบอะไรจากไหนไม่รู้
เอามาวางไว้หน้าร้านคนอื่นเขานี่คุณดูสิเนี่ยของเน่าก็มาวางไว้
บางทีนะคุณผู้ชมขออภัยอุจจาระใส่หน้าร้านเลยนะฮะ
ตำรวจจับไปควบคุมตัวไปก็ปล่อยกลับมาอีก
พอปล่อยกลับมายิ่งอันตรายใหญ่เพราะบางทีมีมีดมาด้วยนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะนักสังคมสงเคราะห์
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดระยองเนี่ย

บอกว่ากรณีของนางสาวสำรานได้รับแจ้งบ่อยมาก
เนื่องจากเป็นการขโมยของสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้าน

เคยส่งไปรักษาอาการป่วยทางจิตเวทมาแล้วหลายครั้งนะ
แต่เธอก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมาตลอด

ครั้งนี้จะส่งเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
เพื่อรักษาอาการทางจิตก่อนจะส่งเข้าสถานสงเคราะห์
ซึ่งก็น่าจะใช้เวลารักษาตัวอีกนานเหมือนกันนะครับ

หลังจากที่นางสาวสำรานถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลประยอง
เอ้าหนีออกมาได้อีกแล้วหนีได้อีกแล้วคุณ
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

ก็ยังตามหาตัวกันวุ่นเลยวันนี้ก็ตามหากันทั้งวันต่อด้วยนะฮะ
โอ้หนีหลุดล่อมาได้ทุกครั้งเลยนะฮะ ค่ะ